การอาหารเพื่อสุขภาพ และโค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ กลับมาแล้วนะคะ กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของเชฟกระทะหล่อล่ำบึกโอ้โหกับเมนู แกงผักหวานป่าใส่ไข่มดแดง
ตายแล้วดูท่าทางมีวัตถุดิบอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา นี่ช่วงที่แล้วเราโขลกพริกแล้วแต่ตอนนี้ ในโขลกพริกอันนี้นะคะก็จะมีพริกหอมแดงตะไคร้ใบมะ
กูดไปแล้วแต่จะมาทำเป็นแกงกันแล้วว่ามันต้องทำอะไรเพิ่ม อันนี้เราตั้ง
เริ่มแล้วเรียบร้อยเอาเสร็จใส่ไข่มดแดงลงไป

แล้วครับมันเดือดแล้ว คุณคุณเชฟเชฟตักเหอะเราไม่อยาก ทำอะ นี่เชฟ นี่ นี่นี่นี่เชฟ ทำไมของเราน้ำไม่เดือด อะ อ๋อครับ

เชฟบอกว่าใส่เยอะหน่อยเพราะเหตุผลคือผมชอบ

ไข่มดแดงเท่าไหร่เท่าไหร่เชฟเมื่อกี้
ไข่มดแดงแล้วแต่ใส่ไป เหรอ

เชฟก็ใส่สอง

เก็บ กว่า เผ็ดพออันนี้เราชอบ

แล้วก็อะไรต่อเชฟ
ทีนี้ก็เริ่มใส่

ใส่ปลาร้าก่อนก็ได้แล้วก็หรือใส่ทีหลังก็ได้

เออผักหวานเรา ไว้ทีหลังเพราะว่าอะไรรู้ป่ะไหนๆพูดถึงนะ
จะได้กรอบวะหวานเนาะ

เชฟใส่นิดเดียวเพราะว่าไอ้ตัว ปลาร้ามันเค็มอยู่แล้ว ปลาร้าเค็มอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็ชิม
เชฟชิมตอนบ้าไฟอย่างเงี้ยรสมันจะ ต่างกันนะ แม่ผมชิมดูก่อนว่า
รสชาติมัน เป็นยังไงบ้างณตอนนี้ ชิมค่ะณโมเมนต์นี้
สิ่งที่คุณได้ คุณว่ามันเป็นยังไงคะเชฟ จืดไง เป็น อย่างไรยังจืดไป
จืดไป งั้นจะใส่อันนี้ไหมใส่อะไรเพิ่ม น้ำปลาปลาร้า
เชฟปลาร้าเนี่ยเราใส่เป็นตัวด้วยด้วยได้ป่ะ ไม่ควร อ่าไม่ควร
ใส่แต่น้ำมันก็พอ เพราะอะไรคะเชฟ เอากลิ่น
เพราะว่าถ้าเป็นเป็นตัวแล้วเนี่ยมันจะเค็มไปยิ่งต้มยิ่งเค็มไปเรื่อยเลย อ๋อ
เรื่องเป็นอย่างนี้ แล้วนางจะมาขโมยเอา รสชาติ
ผักหวาน เชฟแล้วเราไม่ใส่ปากก่อน

ปลากรอบแล้วใส่ไปทีหลัง ก็โอนะพี่
เชฟที่เขา ไม่มีการแบบ เหรอ

ก้านแข็งๆก็ต้มไปเลยเหรอ ต้มไปเลยครับ เพราะว่าน่าจะเค็ม เชฟไม่แคร์พูดสิคะว่าเชฟไม่แคร์
กินได้ กินได้ กินได้ เชฟเราใส่ผักหวานเยอะไหมเชฟ ผักหวานใส่ตามชอบเลยครับ
ตามชอบ ใส่แล้วนะต่อไปก็นี่แหละครับ ใบแมงรัก
ให้กลิ่นที่หอม กลิ่นหอมของใบแมงลักเนี่ยไปตัดกลิ่นของปลาร้าเลยอะ
ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ชิมก่อนนะครับเป็นยังไง อืม
เคแล้วเนาะโอเคแล้วใส่ปลา ปลา ใส่ ปลา เอา มันคนโบราณนี่หว่า
ครับในขณะที่ เราจะใส่ปลาในประเทศเพื่อนบ้านเราก็
มายังชิมของเราอยู่ค่ะ ล้วงมือมาชิมของเรา

พอเราเสร็จแล้วนะคุณผู้ชม ดีดี ครับ เสร็จเหมือนกัน
เนี่ยของเราอะน้ำเราหวานมาจากผักนะ บอกเราก็หวานจากทั้งปลาและผัก

อีกหน่อย
ของเราดีงามมากเห็นไหมของเราก็
รส อื้อหือ

รสชาติจะไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่

เต็มไปด้วยโภชนาการที่คุณค่าครบสมบูรณ์เลย

ซึ่งเชฟร็อกของเรานำมาแนะนำในเมนู
แกงผักหวานป่าใส่ไข่มดแดง ช่วงเวลานี้สำคัญมาก ให้คะแนนค่ะ ได้
เลิศเราต้องชนะ แน่นอน ของเรา เราสิ เชฟ แม่มั่นใจ
มาให้คะแนนกันเหมือนเดิมนะคะกติกาก็คือว่า คะแนนความสวยงามค่ะอยู่ที่ห้าคะแนน

ต็ม ห้า คะแนน เริ่มจากคะแนนความสวยงามก่อน ซึ่งเราชนะแน่นอน

จริงถ้าเป็นแกงมันจะไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่คะแนนผมจะให้อย่างนี้

เพราะฉะนั้นแล้วจำนวนผักหวานป่ามันเยอะ

นางเอกนางเอกเล่นใหญ่มาก

ไม่รู้จะไปตัดอะไร ไม่รู้จะตัดอะไร
ให้ ห้าคะแนน ให้ ป้าเอาไปอะ ฝั่งเราล่ะ เออ

ถ้าเป็นถ้าเป็นละครเนี่ยก็โอ้โหตัวประกอบเล่นกบนางเอก

เราชอบกินแบบไม่เราหอย

Original ต้มแกงปอ

อุ้ยกรอบไปถึงแบบปากซอยเลยอะ

นี้ค่ะเชฟเชิญเลย เอาช้อนเดิมก็ได้เชฟ เอาช้อนเดิมเชฟ

หน้าตาดูดีเลยเห็นไหม สรุป

เกลียดเนอะ ยังไงเชฟรสชาติ
มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ครับ อ่า แต่ว่า

ไม่เคยทานอะ

รสชาติมันอะแทนที่มันจะหวานออกมาจากผักหวาน
มันก็ไปโดนพวกพวกเครื่องที่เป็นปลาเป็นอะไรออกมาปุ๊บมันก็ออกเป็นอีกรสหนึ่ง อ๋อ

ก็ไม่เคยทานมาก่อนเลยไม่รู้ว่ารสชาติจริงมันจะต้องเป็นยังไง คุณผู้ชมเข้าใจ

มันต้องใจถึงถึงอย่างนี้สิ เชฟ อ่า

กับแกงผักหวานป่าใส่ไข่มดแดง
ที่ทำให้ฝั่งแม่บ้านท็อปของเรา
รับไปเต็มๆสิบคะแนน

แม่บ้านไอซ์เสียใจด้วยนะจ๊ะ
ได้ไป แปดจุดเจ็ด คะแนน

เปิดครัวทำตามเลยแซ่บแน่นอนเด้อค่ะ

ร็อกมากๆนะคะที่มาทำเมนูค่ะ
อะไรนะแกงป่าผักหวาน

แกงผักหวานป่าใส่ไข่มดแดง

ขอบคุณค่ะ วันหลังไม่ต้องมาแล้วนะ

ทันไหมคะคุณผู้ชมทำทำทำกันทันไหมคะ อะไรนะคะ อะไรนะแม่

ถ้าไม่ทันอย่าไปกังวลค่ะง่ายมากๆเลย

สำหรับนี่ค่ะเมนูต่างนี้นะคะ

ยังไม่พอค่ะยังมีข่าวคราวความ

แล้ววันนี้นะคะเราทั้งสี่คนลาไปก่อนนะคะ

สวัสดีค่ะ เชฟถามหน่อยมันถ้วยเนี้ย
ประมาณกี่แคลอรี่ ประมาณ ถ้วยเนี้ย

ตัวนี้ประมาณต่ำกว่า ร้อยห้าสิบ แคล